มาดูดราม่ากรณีที่
นายสันทนะกับเสียโป้อันนี้กลุ่มหนึ่งนะ ครับ
กรณีการจัดทำเสื้อสีชมพู

แต่คุณบินบอกว่า ทุกอย่างบริสุทธิ์ใจไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดครับ
นายสันทนาประยูณรัฐอดีตรองผู้กำกับการตำรวจสันติบาลนะครับ
แถลงข่าวร่วมกับนายเสียโป้โป้อานนท์
หลังจากไปยื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข

ให้สืบสวนพฤติการการรับเงินบริจาคของนายบินบรรลือฤทธิ์อดีตดารานักแสดงชื่อดัง
กรณีแอบอ้างโครงการจัดทำเสื้อสีชมพูของโรงพยาบาลสิริราช
เป็นการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวโดยมิชอบ
โดยก่อนเริ่มแถลงข่าวนายสันทนะพยายามให้ผู้สื่อข่าวเห็นเลย
ว่าพยายามติดต่อไปยังนายบินแต่ไม่สามารถติดต่อได้
และนายบินไม่ขอมาร่วมแถลงข่าวด้วย
ขณะที่เสียโป้เล่าบอกว่านายบินเนี่ยนะมาขอเงินบริจาคสิบล้านบาท
เพื่อจะทำเสื้อสีชมพูที่มีตราสัญลักษณ์
ซึ่งนายบินให้เหตุผลที่ไม่ทำเสื้อสีเหลือง
เพราะว่าสีเหลืองเป็นสีที่เชื่อมโยงกับกลุ่มการเมือง
เสียโป้บอกว่าอย่างนั้นอุดมการคล้ายกัน
จึงตอบตกลงที่จะร่วมบริจาคแต่บอกว่าผมไม่แสดงตัวไม่ออกหน้านะ
เมื่อถึงช่วงที่ต้องโอนเงินคือตอนนั้นเสียโป้จำได้ไหม
เขาตกเป็นผู้ต้องหาคดีพยายามฆ่าอยู่

เขาเลยบอกว่าตอนนี้เขาโอนเงินไม่ได้นะ
ก็เลยไปเอ่ยปากขอยืมเงินจากผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ใช้ชื่อว่าซ้อแต่ซ้อบอกว่ามีให้ยืมแค่สองล้าน
แล้วซ้อเนี่ยก็เอาเรื่องนี้ไปศึกษาไปปรึกษานายสันทนะ

การรับบริจาคของนายบินครั้งนี้กระทำถูกต้องหรือเปล่า
ด้านนายสันทนะยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวกับนายบิน
แต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเป็นวันนัดโอนเงิน สอง ล้านบาท
นายบินโทรกลับมาเรื่องโอนเงิน
เขาจึงถามที่มาที่ไปแล้วก็บอกให้โอนเงินสองล้านบาท
เข้าบัญชีส่วนตัวจึงเอกใจ
ยืนยันว่าที่ให้ตรวจสอบเพราะต้องการให้เกิดความมั่นใจ
และได้สอบถามไปยังโรงพยาบาลสิริราชได้รับการยืนยันว่า
มีโครงการเปิดรับบริจาคเพื่อสมทบทุนอาคาร
นวมินทรบพิษแปดสิบสี่พรรษาวงเงินยี่สิบสี่ล้านบาท
และได้ทำเรื่องขออนุญาตผลิตเสื้อสีชมพูพร้อมตราสัญลักษณ์ สองแสนสี่หมื่น ตัว
โดยผู้ที่มีความประสงค์สามารถโอนเงินผ่านบัญชีศิริราชมูลนิธิ
ซึ่งจะได้ของที่ระลึกเสื้อสีชมพูหนึ่งตัวต่อการบริจาคหนึ่งร้อยบาท
แต่ต่อมาครับ นายแพทย์บุญวนาสินท่านนี้เป็นใคร
ท่านนี้เป็นประธานกรรมการบริษัทธนบุรีโอเรนทัลเฮลท์แคร์จำกัด
ได้บริจาคเงินสิบสองล้านคือสิบสองล้าน ก็จะ นับเป็นจำนวนเสื้อก็ หนึ่งแสนสองหมื่น ตัว
ให้กับมูลนิธิแล้วก็ทำเรื่องเบิกเสื้อมาทั้งหมด สองแสนสี่หมื่น ตัว
คือเหมือนหมอบุญเนี่ยเขารับไปทำทั้งหมดเขารับไปรับผิดชอบทั้งหมด
เพื่อนำไปจัดหาเงินบริจาคส่วนที่เหลือเองอีก สิบสอง ล้านบาท
เดี๋ยวจะมาเอามาสมทบเพิ่มเติมให้ ภายในเดือนสิ้นเดือนธันวาคมนี้
และบริษัทธนบุรีโอเรนทัลเฮลท์แอนด์แคร์จำกัดยืนยันว่า
ทางบริษัทเป็นผู้ได้รับอนุมัติเพียงผู้เดียว
ดังนั้นการที่ในบินชี้แจงว่าเป็นคนกลางประสานกับนายนิรันดร์
ใครไม่รู้นะนายนิรันดิ์อยู่ดีในบทข่าวนี้ก็โผล่มา
ซึ่งเป็นคนที่คุณบินอ้างถึง
นายนิรันดร์คือคุณเสียโป้บอกว่าเป็นเจ้าของเสื้อสีชมพูล็อตแรก

มันขัดกันแล้วนายนิรันดิ์ซึ่งเป็นผู้รับมอบอำนาจ

เหมือนกันจะสั่งซื้อเสื้อสามแสนตัว

อันนี้ก็ชวนให้คุณสันทนะเสียโป้เนี่ยสงสัย
ถึงการเปิดรับบริจาคผลิตเสื้อสีชมพู

เขาถามแบบนี้ฮะ

ถ้าพี่คิดว่าว่ามันไม่มีอะไร

แต่ว่า อย่างเขาเอกสารครบมันอันตรายเรื่องนี้มันไม่ใช่
วันคุยกันนายบินไม่เคยบอกผมเลยนะ

ไม่เคยมีชื่อนายนิรันดรอะไรคนนี้เลย
แล้วคำว่าแสนสามแสนตัวเนี่ยคุณคุณก็จบแล้ว
ในเมื่อโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอเบิกมา
ยังแค่ สองแสนสี่หมื่น ตัวเอง
แล้วสามแสนตัวตกลงคุณไปจ้างสำเพ็งทำไหมใช่ไหม

แล้วคุณไปขายนี่คุณค้ากำไรหรือเปล่า
นี่คือคำถามจากคุณสันทนะนะคะ
คือสิ่งที่เป็นประเด็นหนึ่ง
นายนิรันดรเนี่ยหรือว่านายนิรันดร์เนี่ยคือใครที่คุณบินอ้างถึงเนี่ยนะคะ
ตัวเลขยอดจำนวนเสื้อเนี่ย สองแสนสี่หมื่น ตัวหรือว่า สามแสน ตัว
คือยอดที่คุณบินอ้างเนี่ย คือหรือว่าคุณบินจะค้ากำไรเกินควร

คุณสันทนายังบอกด้วยว่าเดี๋ยวจะรอนะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าไม่ชี้แจงภายในวันนี้
ธันวาคมเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที
คุณสันทนาบอกว่าเดี๋ยวจะไปกองปราบพร้อมกับเสียโป้
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณบินในข้อหาช่อโกง
และกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนถึงที่มาที่ไปในการ
รับบริจาคโดยมิชอบหรือเปล่านะคะ
ทีนี้เอาล่ะคุณผู้ชมทีมข่าวก็อยากฟังความจากคุณบินด้วยนะคะ
ก็เลยโทรศัพท์โทรไปสอบถามคุณบินบรรลือฤทธิ์
เมื่อวานนี้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านที่จังหวัดสระบุรี
ตัวคุณบินเองเนี่ยตามรายงานข่าวคือปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์
ผู้จัดการส่วนตัวชี้แจงแทนบอกว่า
คุณบินไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
และได้มีการชี้แจงทุกอย่างที่เกิดขึ้นไปแล้วตั้งแต่วันที่เป็นข่าว
ส่วนที่อีกฝ่ายท้าให้ไลฟ์สดตอบโต้
ก็คือกรณีที่คุณสันทนาบอกว่าคุณต้องออกมาชี้แจงต้องมาไลฟ์สดนะคะ

เรื่องนี้คุณบินบอกไม่กลัวยืนยันว่าทุกอย่างที่ทำไปบริสุทธิ์ใจจริงนะคะ
แล้วก็ไม่อยากตกเป็นเครื่องมือของใครอีกแล้ว
ตอนนี้พยายามรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินการทางกฎหมายเช่นเดียวกัน
ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ไม่อยากไลฟ์สดตอบโต้ด้วย
เดี๋ยวรอการชี้แจงอย่างเป็นทางการจากคุณบินอีกครั้งหนึ่งนะคะ